ก็เป็นการพัฒนายาวชนอายุระหว่าง แปดถึงสิบสาม ปีกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน
จากทั้งหมด แปดสิบสาม โรงเรียนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลครับ
แล้วก็ได้เยาวชนฝีเท้าดี แปด คนในรุ่น สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีไปเก็บตัวฝึกซ้อมทักษะ